ลองแสดงความคิดเห็นมาเล่นผ่านไลน์หน้าจอก็ได้นะคะ
ว่าอยากให้ปิดประเทศแบบนี้หรืออยากให้เปิดประเทศแล้วนะคะ
แต่เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ทางการค่ะโดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อนะคะ
เขาก็มีการประชุมกันก็มีการประชุมกันมีความเป็นไปได้สูงค่ะ
เป้าหมายของนายกรัฐมนตรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วันตั้งแต่ สิบหก มิถุนาว่าจะเปิดประเทศ
ถ้าครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแปลว่าไปตรงกับวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้อีกไม่นานแล้วนะคะ
แต่จะเปิดประเทศก็ต้องมีมาตรการต่างออกมารองรับกำกับดูแลเหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะเมื่อวานนี้นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะ

หลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติบอกว่า
การแพร่ระบาดในช่วงสี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ถ้าเกิดว่าไปดูเส้นกราฟเนี่ยมีแนวโน้มดีขึ้น
จำนวนผู้ติดเชื้อคงตัวก็เลยทำให้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ที่สุดแล้วนะคะมีมติบอกว่าจะนำเรื่องเสนอต่อที่ประชุมสบคชุดใหญ่
สั่งการดำเนินการในสี่เรื่องด้วยกัน

เห็นชอบการเปิดประเทศอย่างปลอดภัยภายใต้มาตรการควบคุมโรคแนวใหม่
พูดง่ายก็คือต้องเรียนรู้ที่จะใช้วิธี
ประหนึ่งว่ามันคือเพื่อนเรามันคือคนใกล้ชิดกับเรา
อยู่อย่างไรให้ปลอดภัยและไม่ต้องไปประหวั่นพรั่นพรึงกับมันเนี่ยนะคะ
เพราะเชื้อโรคมันจะกลายเป็นเชื้อโรคประจำถิ่น
หลายประเทศมีมาตรการรองรับเพื่อให้ประชาชนใช้ชีวิตแบบปกติที่สุด
ซึ่งผลดีก็คือไม่ต้องปิดโรงงานไงแปลว่าอะไรคะ
ไม่ปิดโรงงานแรงงานก็มีงานทำมีรายได้ อืม
รัฐเองก็ไม่ต้องเสียงบประมาณในการเยียวยานะคะ
ภายในพื้นที่เราก็กำจัดมันได้ก็คือปิดแล้วก็ซิลมันไว้
สามเห็นชอบร่างกฎกระทรวงสองฉบับเพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติสำหรับยานพาหนะจากต่างประเทศ
ที่จะเข้ามาในประเทศไทยทั้งทางบกและทางอากาศ
พูดง่ายก็คือเป็นการวางแนวทางการปฏิบัติ
ในเรื่องของการที่ว่าต่างประเทศจะใช้ยานผ่านะเดินทางมาในไทย
ทั้งเรื่องของทางบกแล้วก็ทางอากาศนะคะ
สนับสนุนให้ผู้แทนของสมัชชาสุขภาพจังหวัดไปมีส่วนร่วมในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
อันนี้ก็คือพูดง่ายเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการที่จะวาง
มาตรการแนวนโยบายต่างระดับท้องถิ่นให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ
นอกจากนี้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติยังเห็นชอบให้ผู้ที่เดินทางที่ได้รับวัคซีนสปุตนิกวี
จำได้ไหมก่อนหน้านี้เขาจะมีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ
คือถ้าเกิดว่าต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวฉีดสปุกนิกฟรีแล้ว
พอมีมติออกมาแบบนี้หลายคนก็สงสัยว่าสรุปแล้ว
เราสามารถเปิดประเทศได้แล้วใช่ไหม
วันที่มีการขีดเส้นตายเอาไว้นะคะ
อธิบดีกรมควบคุมโรคก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเรื่องนี้บอกว่า
ทุกอย่างเป็นไปตามนโยบายเปิดประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
แต่ก็มีแต่อีกนะคะแต่ไม่ได้
ถึงการไม่ได้หมายถึงการเปิดประเทศทั้งประเทศ
แต่จะเปิดเฉพาะพื้นที่เช่นภูเก็ตแซนบ็อกซ์นะคะ
ซึ่งเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันยังมีตัวแปรที่ต้องพิจารณาอีกมาก
เนื่องจากช่วงประกาศนโยบายเปิดประเทศ
ยังไม่มีการระบาดของสายพันธุ์เดลต้า
ดังนั้นทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้การประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
พูดตรงก็คือประเมินกันแบบวันต่อวันเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าเปิดประเทศได้จริงภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
แปลว่าอะไรคะบ้านเราเนี่ยก็จะเปิดรับนักต่างชาติ สิบสี่ ตุลาคมนี้แล้วนะคะ

คือถ้าเกิดว่ามองว่าทั้งประเทศอาจจะเป็นไปค่อนข้างยาก
แต่อาจจะเปิดเป็นจุดอย่างเช่นสมุยภูเก็ต

เปิดให้โอกาสให้กับธุรกิจการท่องเที่ยว

เพราะตอนนี้เศรษฐกิจไทยมันก็คือแย่